ชุดมีกำลังร้อยคนเลยนะคะปูพรมออกค้นหาตามพื้นที่ที่คาดว่าน่าจะเดินหลงป่า
ในรัศมีรัศมีประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับก็มีจิตอาสาแหละค่ะ
นำอาหารน้ำดื่มกาแฟกระป๋องมามอบให้กับชุดค้นหาด้วย
ค้นหาเขาปักหลักกันอยู่บริเวณใกล้ตรงนั้นเลย
เพื่อที่จะได้สแตนบายได้ตลอดเวลาฝ่ายครอบครัวก็หันหน้าเข้า ทางความเชื่อค่ะ
มนต์พระสงฆ์จากสำนักสงฆ์ถ้ำเขาแม่หน้าตำบลกรุงหยันสามรูปมาทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา
แล้วก็เจ้าแม่นางนอนบอกว่าให้เปิดทางให้พบตัวนายสุกเกษมโดยเร็ว
พระสงฆ์ก็กรวดน้ำแล้วก็โปรยดินที่เตรียมมา
แล้วก็พาครอบครัวและชาวบ้านเดินไปในบริเวณใกล้เคียง
หมากพลูน้ำดื่มบุหรี่แล้วก็ใบกระท่อมของเส้นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาไปวางไว้ตามโขดหินนะคะ
ครับ ก็ ทำพิธีเสร็จวันนี้ก็ลงมาจากเขากันนะฮะ
ญาติของภรรยาของผู้ที่ศูนย์หายไปก็ไปเชิญพรามจากพัทธลุงมาด้วยนะครับ
แล้วก็หมอบ้านที่มีชื่อเสียงด้านศัยศาสตร์ด้วย หนึ่งในนั้นก็คือ
นายวิจิตดาวกระจายอายุเจ็ดสิบหกปีที่ชาวบ้านรู้จักกันในชื่อหมอชิดบางตะเภาแห่งอำเภอทุ่งใหญ่
ชาวบ้านก็เคารพนับถือกันก็มาร่วมทำพิธีด้วย
หมอชิดบอกว่าไม่เกินสี่ทุ่มคืนนี้จะเจอตัวนายสุกเกษม อันตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้ว
ยังไม่มีรายงานมานะคะ แต่ถ้าคืนนี้ไม่เจอก็จะไม่เกินห้าวัน
ห้าวันก็พรุ่งนี้ ก็จะเจอที่หายไป ค่ะ
วันนั้นลูกเขยกับเพื่อนบ้านบอกว่า ขึ้นไปเก็บรังพึ่งจะเอาน้ำพึ่งอะ
บนต้นไม้อะแล้วพึ่งมันแตกรังออกมามันแตกรังออกมา
ไม่รู้ว่าจะถูกต่อยแล้วก็วิ่งหนีขึ้นไปข้างบนแล้วไปนอนเจ็บอยู่ที่ไหนหรือเปล่า
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ค้นหาด้วยนะคะแล้วก็ขอให้เจอตัวโดยเร็วนะคะ